พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีที่ลักษณะคือเป็นพลุตะไลที่ถูกจุดภายในงานศพ
ปรากฏว่าพลุตลัยเนี่ยมันไปหล่นไปตกใส่หัวน้องมิ้น
น้องอายุ สิบ ปีเท่านั้นนะคะเป็นนักเรียนชั้นปปสามของโรงเรียนอาจวิทยาคารที่ปักธงชัยนครราชสีมานะคะ ครับ
ตอนนี้น้องอาการบาดเจ็บนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะกล้องวงจรปิดของบริเวณหน้าโรงเรียนเนี่ย
สามารถจับภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์ไว้ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพต้นเรื่องก่อนค่ะ
โอ้โหล้มทั้งยืนเลยอะ

คนหัวอกเป็นพ่ออย่างผมผมไม่โอเคเลยอะผม
ไม่โอเคเหมือนกันพี่เบิร์ต

โอ้ล้มทั้งยืนแบบนี้ค่ะ

น้องชื่อจริงว่าน้องนัทชาสวัสดีนะคะ
เป็นนักเรียนชั้นปสามของโรงเรียนอาจวิทยาคาร
กำลังเดินมากับเพื่อนอีกสองคน
หลังจากที่น้องเนี่ยเตรียมที่จะกลับบ้านกัน
พอมาถึงใกล้หน้าประตูโรงเรียนแล้วเห็นไหมคะ
ว่าพลุหรือว่าบ้างไฟขนาดเล็ก
ตกลงมาจากท้องฟ้าใส่ศีรษะน้อง
คือตอนนั้นไม่มีใครคาดคิดเลยนะ

ทุกคนตกใจค่ะตกใจตั้งสติได้
แล้วก็เดินกลับมาดูน้องมิ้นที่นอนสลบคาที่แบบนี้น้อง

เหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา สองวันแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูหน่อยว่าพลุหรือว่าบ้างไฟขนาดเล็กเนี่ย
คืออะไรและทำจากอะไร
บ้างไฟขนาดเล็กหรือที่เรียกกันว่าพลุตะไล
จุดมาจากงานชาปนกิจศพที่ วัด หน้าพระธาตุนะ
อยู่ห่างจากโรงเรียนไปสักประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรก็ไม่ไกลนะคะ

ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องดูว่าใครเนี่ยเป็นคนที่จุดพลุ
ตอนนี้ไม่มีใครออกมายอมรับเลยนะคะว่าเป็นคนจุดพลุ
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกจุดกันสักทีใช่ไหมคะ
ทีนี้ความคืบหน้าของอาการน้องก่อนดีกว่า

อาการของน้องมิ้นนะคะคุณพ่อของน้องมิ้นเล่าบอกว่า
ของโรงพยาบาลมหาราชแจ้งว่าตอนนี้น้องอยู่ในห้องไอซียู
ห้องปลอดเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์อาการยังโคม่าไม่รู้สึกตัว
แพทย์เอ็กซ์เรย์ดูศีรษะพบว่า
ศีรษะของน้องถูกเศษไม้ของ พลุตะไล
ทิ้มเข้าไปในกระโหลกศีรษะลึกสักประมาณสิบเซนติเมตร

แพทย์ยังบอกว่าให้ครอบครัวทำใจเพราะน้องอาการหนักมาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณพ่อบอกว่าไม่อยากจะโทษว่าเป็นความผิดของใคร
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่พ่ออยากให้เป็นคือ
อยากให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ
ให้ยาตอนนี้อยู่ได้ กับยากระตุ้นหัวใจแล้วก็ไอ้

เป็นบุคลิกนิสัยยังไงครับ ก็ ร่าเริงนะ
เข้ากับคนง่าย
ว่าประมาทผมว่ามันก็
หันไปทาง โรงเรียนโรงเรียนคำเบสอะ นี่เหมือนลม อ่าเหมือนลมมัน
ตีกลับมา มันก็เลยตกเข้ามาในบ้านในโรงเรียน
อันนี้เดี๋ยวให้ทางตำรวจเขาไอ้นี่ก่อน
ส่วนจะคุยกันยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
คือเหตุการณ์มันเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมใช่ไหมคะ
คือตอนแรกไปถามใครในงานศพ
ไม่มีใครยอมรับเลยนะคะว่าเป็นคนจุดพลุตะไลเนี่ย
แต่ปรากฏว่าล่าสุดค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชนัดกวีขาวฉลาด

ภูมิกับบอกว่าพนักงานสอบสวนตอนนี้

เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกคนก่อเหตุ
จุดพลุบ้างไฟทั้งหมดสามคนมาสอบปากคำนะคะ
คนเป็นญาติของผู้เสียชีวิตภายในงานศพ
ส่วนอีกคนเป็นเพื่อนของญาติผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นทั้งสามคนยอมรับว่า
บ้างไฟที่นำมาจุดเนี่ยเป็นของเพื่อนของญาติผู้เสียชีวิต
ที่ซื้อมานานแล้วจริงแล้วตั้งใจว่าจะใช้ในงานอื่น
แต่ไม่ได้ใช้ก็เลยเก็บไว้

เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต
ซึ่งมีจำนวนทั้งหมดห้าบั้ง
จุดครั้งแรกมีผู้ร่วมจุดสามคน
จุดบ้างไฟติดกันสามบ้าง
เหลืออีกสองบ้างที่ยังไม่ได้จุดนะคะ

ก็นำกลับมาจุดซ้ำอีก

นำมาจุดบ้างที่สี่

ทีนี้คาดว่าไอ้บ้างที่สี่นี่แหละ

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัส

ต้องต้องบอกว่าตามงานศพที่ต่างจังหวัดเนี่ย
ในวันที่เขาเผาศพเขาชอบจุดผู้แบบนี้

เป็นการไว้อะไรส่งดวงวิญญาณให้กับผู้เสียชีวิต
ซึ่งเขาจะเลือกจุดที่มันโล่งเป็นทุ่งนา

เหตุการณ์นี้มันก็เรื่องของลมด้วยใช่ไหม